คุณผู้ชมยังดูเรื่องของการกลับภูมิลำเนากันหน่อยค่ะ
เพราะว่าภูเก็ตถึงแม้ว่ายอดติดเชื้อ
ผู้ติดเชื้อจะมากเป็นอันดับสองของประเทศ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะภูเก็ตเขาก็เริ่มผ่อนคลาย
แล้วก็เปิดด่านให้ประชาชนที่ตกค้างเนี่ย
ได้เดินทางออกมานอกพื้นที่ได้แล้ว
นี่เป็นบรรยากาศนะคะช่วงประมาณตีห้าที่ผ่านมา
ที่บริเวณด่านตรวจภูเก็ตหรือว่าด่านท่าชัดชัย
เจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจเขาก็มีการบูรณาการ
เป็นการบูรณาการกำลังร่วมกันกับหลายหน่วยงาน
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ตกค้างในภูเก็ต

ขอประสงค์เดินทางกลับภูมิลำเนา
มีคนลงทะเบียนประมาณ สี่หมื่น กว่าคนนะคะ
แล้วก็ให้เริ่มเดินทางออกจากด่านท่าชัดชัยภูเก็ต

ให้ออกเดินทางได้วันละ ห้าพัน คน

มีรอบเช้ากับรอบบ่ายรอบละ สองพันห้าร้อย คนนะคะ
ซึ่งทางภูเก็ตมีการแจ้งไปยังปลายทางของทุกจังหวัด
ที่ประชาชนจะเดินทางกลับไปยังจังหวัดนั้น

โดยกลุ่มคนที่เดินทางออกจากภูเก็ต
จะไม่สามารถเดินทางกลับเข้ามาที่ภูเก็ตได้อีกนะคะ
กว่าทางภูเก็ตจะประกาศให้เปิดช่องทางตามปกติ
ทีนี้ดูที่จังหวัดพังงากันบ้างค่ะ
บริเวณด่านตรวจคัดกรองบ้านท่านุ่นที่หมู่เจ็ดตำบลโคกลอยที่อำเภอตะกั่วทุ่ง
ตรงนี้เนี่ยเป็นเขตรอยต่อกับจังหวัดภูเก็ต
ดูสิคะมีทั้งรถยนต์มีรถจักรยานยนต์ออกมาจากพื้นที่ภูเก็ต
ซึ่งประชาชนที่ผ่านการตรวจคัดกรองที่ด่านท่าฉัตรไชยแล้ว
เขาจะได้รับสติ๊กเกอร์ติดหน้ารถด้านซ้าย
มีสติ๊กเกอร์ทั้งหมดสี่สีแต่ละสีเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้าง
เดี๋ยวดูนะคะสีชมพูหมายถึงคนที่จะเดินทางกลับเข้าในพื้นที่พังงา

ส่วนสีเหลืองคือคนที่จะเดินทางไปยังเส้นกระบี่
ก็ต้องไปผ่านตรงด่านคัดกรองที่อำเภอทัพปุดด้วย
แล้วสติ๊กเกอร์สีเขียวเนี่ยหมายถึงคนที่จะเดินทางไปยังจังหวัดระนอง
ก็ต้องไปผ่านด่านคัดกรองที่อำเภอคุระบุรี
ส่วนสีน้ำเงินคือผู้ที่จะเดินทางไปยังจังหวัดสุราธานี
ต้องไปผ่านด่านคัดกรองที่ตำบลรมณีอำเภอกระโปรง
ทีนี้ทั้งสี่สีเนี่ยนะคะครอบคลุมพื้นที่รอยต่อของพังงาทั้งหมด
คนที่มีสติ๊กเกอร์สีชมพูที่หมายถึงเดินทางกลับเข้าพังงา
ก็จะต้องมีการทำประวัติมีการตรวจคัดกรองจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ถึงจะปล่อยกลับเข้าสู่ภูมิลำเนาในแต่ละอำเภอของพังงา
พอเข้าไปถึงในแต่ละอำเภอแล้วเนี่ยต้องกักตัวอีกสิบสี่วันด้วยนะคะ
เพื่อที่จะดูอาการส่วนสติ๊กเกอร์สีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินเนี่ย
จะต้องไปยื่นเอกสารต่อเจ้าหน้าที่พร้อมกับยื่นบัตรประชาชน
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เซ็นรับรองเพื่อผ่านจุดคัดกรองต่อไป

ท่านต้องมีเส้นทางการเดินทางที่ชัดเจน
เมื่อติดสติ๊กเกอร์สีไหนท่านต้องเดินทางไปตามเส้นทางนั้น

เอาง่ายคือต้องมีจุดหมายปลายทางที่แน่นอน
ไม่ใช่ว่าได้สติ๊กเกอร์สีนึงแล้วฉันจะไปอีกเส้นทางหนึ่งนี่ไม่ได้
ท่านจะไปสุราชเปลี่ยนใจไปกระบี่ไม่ได้แล้วนะฮะ